ไปดูต่อกันที่หนุ่มมาริโอกันหน่อยดีกว่านะคะเป็นแฟนกับจันจิมาก็ตั้งหลายปีแล้ว
รูปคู่ก็ไม่ค่อยลงเปิดตัวก็ไม่ค่อยเล่าอะไรเรื่องราวส่วนตัวมากมายนะคุณผู้ชมนะ
หลายคนก็บอกว่าคู่นี้เขายังคบกันดีนะคะมีความสุขกันดีนั่นเองนะคะ
แต่เชื่อว่าความหวานของคู่นี้ ขออภัยค่ะไม่น้อยหน้าคู่รักคนบันเทิงคู่อื่นแน่นอน
เพราะว่าล่าสุดมีคนตาดีไปเห็นหนุ่มมาริโอไปกดไลค์ถูกใจพร้อมกับคอมเมนต์รูปที่สาวจันจิใส่ชุดว่ายน้ำสีสันสดใสกลางทะเลภูเก็ตนะ
ทันทีที่เจอโอ้เนี่ยเจ้ากลัวก็ถูกแซวไปตามระเบียบค่ะ
ซึ่งโอ้เขาก็ยอมรับแบบแมนเลยนะคะว่าก็ถูกใจลุคนี้
ส่วนอีกเรื่องค่ะเรื่องคอมเมนต์คุกคามเจ้าตัวยอมรับว่าเคยเห็นผ่านตามาบ้าง
เข้าใจนะว่ามีทั้งคนชอบแล้วก็ไม่ชอบจันจิ
พร้อมกับอัปเดตความรักตอนนี้ด้วยว่าแฮปปี้ดีค่ะ
แต่ไอ้เรื่องงานแต่งงานเนี่ยเป็นเรื่องที่ไกลตัวนะคะ นะพี่เห็นใช่ไหมฮะ ผมก็กะพี่ไม่น่าเห็น ก็ต้องมีการไลฟ์บ้างคนเราเราสไลด์อย่างเดียวเราจะดูไม่มีมารยาท พี่ไม่น่าเห็น

ไม่ต้องพูดอะไรใดๆเลย ก็ไม่ครับ

คอมเมนต์แย่ๆอะไรพวกนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ก็เห็นนะครับก็มีแบบคนแบบว่าแอนตี้ใช่ไหมแบบว่าพิมพ์ไม่ดีอะไรอย่างนี้
ก็พยายามบอกไม่ต้องไปสนใจอะไรอย่างเงี้บางทีเราเรา
คืออาจจะมีคนไม่ชอบเราบ้างอะไรอย่างนี้
แต่เราก็อย่าไปอะไรกับเขาอะไร
ยังไม่ได้คิดไปถึงจุดนั้นนะครับพี่แค่ว่าเออแบบ
แค่ทุกวันนี้ให้โอเคก็โอเคก็ดีแล้ว

ครับผมเพื่อนๆผมก็มีแต่งงานแล้วมีลูกแล้วแต่ว่าผมก็ยังไม่รีบ เออแต่เมื่อกี้เห็นไปหลายภาพนะคุณผู้ชมนะเซ็กซี่ทุกลุคทุกชุดเลยสำหรับชุดว่ายน้ำนะบางคนก็ตั้งคำถามเหมือนกันนะเอ๊ะดูเผินๆเนี่ยดูเป็นจันจิเนี่ยเป็นสาวไซส์มินิ
แล้วเอาความแซ่บเนี่ยเอามาซ่อนไว้ตรงไหนนะคะแต่เชื่อเลยว่าถ้าใครที่ตามส่องไอจีส่วนตัวของจันจินะจะรู้ดีนะคะว่า
สาวหุ่นบางร่างเล็กที่เห็นเนี่ยจริงๆคือเล็กพริกขี้หนูค่ะตัวจริงเธอแซ่บอยู่นะ ความเซ็กซี่ก็ไว้ พอตัวทั้งเต้นก็เก่งนะแล้วก็โพสท่าเซ็กซี่เซ็กซี่ก็เก่งด้วยยิ่งทริปภูเก็ตเนี่ยเจ้าตัวโพสต์ชุดว่ายน้ำรัวๆเอ อ ค่ะ
อย่างภาพที่คุณผู้ชมเห็นกันอยู่ตอนนี้ก็น่าจะเข้าใจกันดีแล้วนะคะ
ว่าทำไมหนุ่มมาริโอถึงได้หลงรักจันจิคนนี้นักหนา